กีฬานะครับกับผมเจแล้วก็อาร์มนะครับ
วันนี้พูดถึงเรื่องของซีเกมอย่างที่คุณทัศนัยได้ทิ้งท้ายเอาไว้ในช่วงของข่าวเย็นนะครับ
ถามว่ามีลูกตุกติกบ้างลูกโกงบ้างเนี่ย
จริงแล้วมันคาบเกี่ยวกันระหว่างเรื่องความไม่พร้อมกับเรื่องของปัญหาการจัดการนะครับ
ยุคที่เราเป็นเจ้าภาพก็มีปัญหาแบบนี้บ้างในเรื่องของการจัดการอาจจะมีปัญหาบ้าง
แต่ว่าด้วยมาตรฐานของไทยในการจัดการแข่งขันกีฬาสากลเนี่ยต้องยอมรับว่าของเรามาตรฐานใช้ได้เลย
ก็ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน
แต่ในเรื่องแรกที่จะมาพูดคุยกันตรงนี้ก็คือเรื่องของความไม่พร้อมของเจ้าภาพในบางชนิดกีฬา
รวมไปถึงการบริหารการจัดการด้วยกับการแข่งขันในแต่ละชนิดที่มันมีปัญหาออกมาให้ได้
การตั้งข้อสังเกตจากเราแล้วก็ทีมข่าวกีฬาว่าแบบนี้มันเป็นการ บกพร่องโดยจงใจ
หรือว่ามันเกิดจากความที่ไม่พร้อมจริงนะครับ
เริ่มกันที่ปัญหาเรื่องของการเดินทางกันก่อน
ผมว่าถ้าติดตามกันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับหลายชิ้นกีฬาเนี่ยต้องเจอกับความไม่พร้อมเรื่องของระบบการขนส่ง
ต้องรอที่สนามบินบ้างกว่าสี่ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าที่พักนะครับ
นี่แหละทีมวอเล็กบอลสาวไทยเจอปัญหานี้ตั้งแต่เดินทางมาถึงเลย
ครับ ก็คือการเดินทางไปรอหลังจากที่ทีมวอเล็กบอลเนี่ยนะครับ
ไปถึงที่สนามหลังจากที่แข่งชิงแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์จบนะครับ
กลับมาพักที่ไทยแล้วก็เดินทางไปถึงซึ่งนี่นี่คือระดับรองแชมป์เอเชียนะครับ
แต่ว่ายังไงเขาเป็นนักกีฬาเนี่ยสิทธิเท่าเทียมกัน
ในเมื่อคุณรู้ว่าบางประเภทกีฬาเนี่ยเขาจะเดินทางมาทีหลังเนี่ย

โอ้โหพอสุดท้ายแก้ปัญหากันไปได้ก็ใช้เวลาในระดับหนึ่ง
แต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยไม่มีข้าวกินอีก

ถูกต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
เรื่องใหญ่ที่หลายคนนั้นก็ถึงกับพยักร้ายใส่หน้าเลยทีเดียวนะครับ
โดนด้วยฮะโดนเหมือนกันเพราะว่าเรามาถึงสนามบินเนี่ยเรารอสี่ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าโรงแรมทุกทีมเหมือนกันหมดเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ ถามว่า วอลเลย์บอลโดนไหมโดนที่นอนที่โรงแรมเดียวกันโดนกันหมดครับทุกคนหมดเพราะว่าเนื่องจากรถก็อาจจะไม่พอหรืออะไรก็ตามแต่แต่ก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วอย่าไปคิดอะไรมากมาย
เอาละมันผ่านไปแล้วจะคิดอะไรมากมาย
แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผ่านไปแล้วเหมือนกันแต่มัน
อดไม่คิดไม่ได้เรื่องของการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่น
ก็เจอกับปัญหากรรมการในการให้คะแนนผิดฝั่งครับ
ในการแข่งขันรอบแรกของเจ้าสดชัดชัยบุตรดี
พบกับนักชกเจ้าภาพมาเลเซีย
แม้ว่าในยกแรกนะครับนักชกไทยเนี่ยจะชกเข้าเป้าจนคู่แข่งถูกนับนะครับ

แต่ปรากฏว่าในการให้คะแนนมีกรรมการหนึ่งในสี่คนให้นักชกไทย
แพ้คะแนนไปแปดต่อสิบเสียงซะอย่างนั้นแหละครับ
ก็กังวลอยู่มีอยู่คู่ของสด
อันนี้ก็มอบให้อาจารย์เค้กไป ไปไปคุยกับฟุกเขาแล้วนะ
ก็ขอโทษมา ก็แต่ว่าดีอย่างว่า
กติกาใหม่เนี่ยเขาจะมีการประเมินคู่ต่อคู่ประเมินกรรมการด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าให้คะแนนสวนกันแบบนี้
มันก็ก็เป็นเรื่องของกรรมการเขาต้องต้องว่ากันนะ
คือเราต่อยได้นับเนี่ยแล้วไปแพ้สิบต่อแปดต่อสิบ

เราต้องชนะ สิบต่อแปด ถูกไหมล่ะอันนี้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรแหละแต่มันก็เกิดข้อกังขาไง
แต่ว่าอันนี้ยังดีตรงที่กฎเขามีการเปลี่ยน
ถ้าคะแนนฝั่งไหนมากกว่าสามในห้าก็จบเลย
ซึ่งชัดชัยก็ชนะไปสี่ต่อหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
มีการแชร์กันอินโดนีเซียประท้วงนะครับ

หลังจากที่ถูกจับฟาวในการเสิร์ฟบ่อยครั้ง
ในการแข่งขันเซปัตตะก้อทีมเดี่ยวหญิงนะครับ
คือมันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องกติกาการเสิร์ฟ
ซึ่งยังไม่ชัดเจนเกี่ยวเรื่องตัวแบ็คในการเสิร์ฟเนี่ย
มีการขยับเท้าหรือไม่ขยับเท้า
อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของกรรมการในการจับ
ซึ่งตลอดตั้งแต่รอบแรกที่ผ่านมาทุกอีเวนท์ที่ผ่านมา

แต่มาเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นเกมที่ว่า
เป็นความสำคัญสำหรับอินโดกับมาเล
ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซึ่งทางมาเลเซียเขาก็ขยับเหมือนกัน
แต่กรรมการจับฝั่งเดียว ก็น่าเห็นใจทางอินโดนีเซียครับ

ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของทางผู้ตัดสิน

ส่วนทีมฟุตซอลไทยก็โดนเล่เจ้าภาพ
ตั้งแต่การจัดการโรงแรมนะครับ
กระจายชั้นกันต้องนั่งแท็กซี่ไปตามสนามซ้อมเองอีกประเด็นนึง

ต้องเสียค่าไฟเองด้วยนะครับ
ผมรู้สึกจะมีการเสียค่าไฟเพิ่มด้วย
นะครับแล้วก็ฟุตซอลหญิงก็โดเล่เจ้าภาพ

เห็นปัญหาแท้จริงนะครับก็เป็นการตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเอง
เรามองว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยอึดอัดนะครับในความคิด
เวลาเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนตัวนะครับ
ก็ร้อนเช็ดเหงื่อไปนะเอาน้ำรูปหน้าไป
พัดลมเวลาเข้ามาเนี่ยมันเป็นพัดลมไอ้น้ำ
น้ำก็ไม่เติมเพิ่งมาเติมตอนที่เราจะประชุมเนี่ย
ก็เอาน้ำเอาน้ำแข็งมาใส่มาอะไรมาบอกยูโกแล้วยูโกแล้ว
คือให้เขาออกไปเพราะเราจะประชุมแล้วอะไรแล้วเนี่ย
นี่ครับมันน่าคิดเพราะว่าเรื่องของความไม่พร้อม
มันมีผลต่อการเตรียมทีมของนักกีฬานั่นไง
เอาล่ะพอไปถามคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
ด้านนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ก็กล่าวถึงปัญหานะครับว่าปัญหาหลักของการจัดการแข่งขัน
รอบนี้ก็คือระบบการขนส่งที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ทำให้เกิดความล่าช้าแม้ว่าจะประสานงานไปแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือแต่คณะกรรมการโอลิมปิก
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับไปลองฟังเสียงดูครับ
ก็ไม่เคยเจอก็อย่างเช่นเรื่องรถระบบรถเนี่ยนะครับ
ซึ่งไปที่อื่นเนี่ยพอบอกเขาเนี่ยเขาก็จะแก้ไขได้ภายในวันเดียว
หรือพยายามที่จะแก้ปัญหาลักษณะของมาเลเซียเนี่ย
พอเราแจ้งปัญหาไปเหมือนกับว่าเขาก็จะปัดความรับผิดชอบ
อ้างว่าเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวจะเช็คให้อะไรอย่างนี้
ซึ่งหลายชาติเนี่ยก็พูดเหมือนกันหมดเลยว่า
เขาไม่ค่อยรับผิดชอบตรงนี้อาจจะติดขัดเรื่องเรื่องงบประมาณ
หรืออะไรเราก็ไม่ทราบว่าเขางบไม่พอที่จะเช่ารถ

ที่ไปสนามบิน นักกีฬามารอสามชั่วโมงกว่ารถจะไปรับ

ซึ่งเข้าใจว่าเขาอยู่ที่ระบบการจัดการของเขามากกว่า

วันนี้เก็บเพิ่มได้หนึ่งเหรียญทองจากเซปักตระก้อทีมเดี่ยวหญิงครับ

เอาชนะเจ้าภาพมาเลเซียไป
ต่อศูนย์เซตครับชนะขาดเลย

ก็นักขวดลูกพลาสติกสาวไทยคว้าชัยสามนัดรวด
เก็บเหรียญทองที่หกให้กับทัพนักกีฬาไทย

คุณวีรัตนหนองคาย

โอ้โหนักกีฬาสาวไทยของเราก็ซ้อมหนักเลยทีเดียวนะครับ

ยิงธนูคันโค้งกลับนะครับทีมชาย

ผลปรากฏว่าเจ้าภาพเอาชนะไปตามคาดนะครับ

จากจุธาทิพย์มณีพันธ์จักรยาน

ได้วันนี้นะครับหนึ่งทองจากตระก้อ

และการยิงเป้าบินนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นในโลกโซเชียลที่พูดถึงมากเลยทีเดียวกับการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้
ของเราก็ดีขึ้นเรื่อยนะครับ
ฟอร์มก็ถือว่าได้สามประตูที่ต้องการมาเมื่อวานก็ทำให้อุ่นใจขึ้นเยอะ
แต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ยังคงต้องแก้ไขไปตามลำดับนะครับ

ทีมชาติไทยกับทางกัมพูชาที่เราชนะไป สามศูนย์ เมื่อวานนี้นะครับ
ทางชัยวัดโบราณเป็นประเด็นนะครับ
เพราะว่าริมเส้นของไทยเรามีปัญหากับทางซกสันวันในช่วงครึ่งแรกนะครับ
ตามภาพที่เห็นกันเลยคือของเราเนี่ยเขาตอบก่อนนะครับเราทำใจไม่ได้
ก็เหมือนไปเหยียดขาถีบใส่อีกทีหนึ่งนะครับ
ผู้สินก็ให้ใบแดงนะครับกับทางชัยวัฒน

ชัยวัดโดนอันนี้ถือว่าถ้าตัดสินก็ถามว่าแรงไหม
ก็ถือว่าตามภาพก็คือต้องให้นะครับถ้าให้ให้ได้
แต่ว่ามีคนหนึ่งรู้สึกจะเป็นหมายเลขเก้า
เดินเข้าไปไปเหยียบทางชัยวัด ไปนอกเกมใส่เหมือนกัน

คือเกมมันเปิดมากขึ้นนะครับเราก็มีโอกาส

เรื่องที่ต้องพูดต่อเนื่องก็คือเรื่องของโทษใบแดง
ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าจะโดนแบนเพียงแค่นัดเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นล่าสุดตอนนี้โดนแบนสองนัดแล้วนะครับคุณวรปัตร
อันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อได้คาดการณ์ในเมื่อวานแล้วนะครับ
บอกว่าตามกฎเนี่ยมันได้มีการพูดคุยกันนะครับก็
ก็ตรงนี้เบื้องต้นบ่ายวันนี้ทีมไทยก็บอกนะครับว่า
ชัยวัดเนี่ยจะถูกแบนเพียงแค่หนึ่งเกม
แต่ว่าเอฟซีส่งจดหมายมาบอกว่าการกระทำของชัยวัฒน์เข้าข่ายความผิดขั้นรุนแรง

อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วในกฎมันไม่มีการแจ้งกันไว้ก่อนเหรอ

นั้นเนี่ยล่าสุดนะครับมาดามเดียคุณวัฒนยาวงโอภาษี
ผู้จัดการทีมก็เปิดเผยว่าเตรียมที่จะทำเรื่องไปยังคณะกรรมการอุทธรณ์โทษต่อไป

แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกรณีที่ถูกหยิบยกขึ้นมา

เรื่องแบบนี้พอผลงานไม่เข้าเป้าเข้าตาเนี่ย
มันก็เลี่ยงไม่ได้นะที่จะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับทีมในยุคของซิโก้
กิติศักดิเสนาเมืองและโชคทวีพรมรัฐที่คุมทีมในซีเกมสองครั้ง
ที่ผ่านมาพบว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นที่โดนใบแดงแบบนี้มาก่อน
เคยเกือบมีเหมือนกันนะครับในปี สองพันสิบสาม ที่อาทิตย์ดาวสว่างโดนผู้เล่นอินโดนีเซียเล่นนอกเกมด้วยการเตะเข้าไปที่แข้ง
แต่ว่าอาทิตย์ยังใจเย็นพอไม่ได้ตอบโต้อะไร
แล้วก็มีกระโดดรู้สึกจะเหยียบเข้าไปที่ศีรษะด้วยมั้งตอนกระโดดข้ามนะครับ อืม

ก็จริงเรื่องนี้มันอาจจะเปรียบเทียบกันลำบากเพราะว่ามันเป็นปัจจัยส่วนบุคคลนะครับ
เรื่องของอารมณ์ส่วนบุคคลคือจริงเนี่ยผมว่ากุญซื้อทุกคนเขาก็ห้ามอยู่แล้วแหละ
ตามลุ้นตามเชียร์ต่อนะครับเพราะว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมนัดต่อไปในการเจอกับฟิลิปปินส์
สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นอันดับที่ สาม ของกลุ่ม คะแนน เท่ากันกับอินโดนีเซียก็ต้องลุ้นนะครับว่าเป็นอันดับที่ ใช่ นะครับ
ไม่ก็อันดับที่สองในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปเข้าไปป้องกันแชมป์ให้ได้
โจทย์สำคัญก็คือลูกได้เสียนะครับยังไงตอนนี้สถานการณ์ถือว่าดีนิดนึงตรงที่ว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยชนะตีมอร์ลูกเดียวเท่ากับเราทำให้ตอนนี้ประตูบวกสี่เขาชนะฟิลิปปินส์ สามศูนย์ นะเราไปชนะทางกัมพูชาวัน สาม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับโปรแกรมหลังจากนี้เราต้องเก็บห้ามพลาดเลยกับทีมที่ที่อ่อนกว่าต้องใช้ภาษานี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปลุ้นเกมที่อินโดเจอกับเวียดนามครั้งหนึ่งแล้วเราจะได้เจอกับเวียดนามเกมสุดท้าย
นั่นจะได้ชัดเลยครับว่าไทยกับเวียดนามจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีกฎข้อแม้ยังไง

ยังเหลือเวลา โอ้ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องจากฟุตบอลเดี๋ยวไปดูฟุตซอลกันบ้างดีกว่า
คือมันต้องมีวันนี้แหละแต่เพียงแค่ว่ากำลังใจจากแฟนสำคัญมากน้อยแค่ไหน
ในการที่เรานั้นพลิกล็อกแพ้ให้กับอินโดนีเซียไปสองต่อสี่นะครับก็เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเก็บมาฝากกันจากรายงานของคุณวิริวิทเจริญเชื้อนะครับ
สิ้นเสียงสัญญาณที่พานาโซนิกสเตเดียม
ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยพ่ายต่ออินโดนีเซีย สองต่อ
จากนี้ทีมไทยคงไม่สามารถประมาททีมใดได้อีกแล้ว
ทำให้ไม่ตัดสินใจส่งวิกเตอร์เฮอร์มันส์อดีตกุนซือไทยมาคุมทีม
และมอบหมายให้โยริวานเดอร์เทอเรนมาคุมทัพแทน
นั่นจึงทำให้ผู้เล่นรู้ทางกันเป็นอย่างดี อีกทั้งมีแรงผลักดันที่จะแสดงศักยภาพออกมามากกว่าเดิม
โยริบอกว่าเขาใช้เวลาศึกษาฟอร์มการเล่นของผู้เล่นไทยชุดนี้นานพอสมควร
ก่อนที่จะปลุกพลังในตัวของนักเตะ
เพราะเขามั่นใจว่าทุกคนที่เขาปั้นมาจะกลายเป็นผู้เล่นแถวหน้าในเอเชียได้ในที่สุด
มูฮัมหมัดอุสมันมูซาที่มีโอกาสเล่นกับผู้เล่นอินโดนีเซียในชุดนี้
จึงต้องหาวิธีรับมือต่อไปในอนาคต

ผมว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะว่าว่าเราคือหนึ่งเราเราต้อง คือต้องตั้งใจมากกว่าเดิม
เพื่อเพื่อให้ให้หนีห่างจากเขาเข้าไปอีกแล้วก็ มันทำให้ในรายการต่างเนี่ยเราจะประมาทเขาไม่ได้แล้ว
ต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วแล้วก็เล่นโดยละเอียดมากขึ้นกว่านี้

ทุกชาติในอาเซียนพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง
และคงต้องทำการบ้านหนักขึ้นเพื่อให้ทีมไทยยังครองความเป็นหนึ่งในย่านนี้ต่อไป
การแพ้ครั้งนี้ก็ทำให้เห็นข้อผิดพลาดบางอย่างแล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป

เรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในการแข่งขันสี่เกมครับ
มีโปรแกรมแข่งขันประเภทคู่เกิดอุบัติเหตุ
ภายในสนามบุกิจจาริวเพื่อลงทำการแข่งขันนะครับ
โดยรถของไทยนั้นโดนรถของนักกีฬาทีมชาติเมียนมา
ชนท้ายขณะเดินทางออกไปแข่งขัน
เพราะดีนะครับที่นักกีฬาไทยไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง
เพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและอาการฟกช้ำเท่านั้นนะครับ